รัฐมนตรีคมนาคมของออสเตรเลียก็ยอมรับนะครับว่า
ชิ้นส่วนของเครื่องบินที่พบนอกชายฝั่งของประเทศโมซัมบิกนั้น
อาจจะเป็นชิ้นส่วนของเครื่องบินสายการบินมาเลเซียแอร์ไล
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ของออสเตรเลียแล้วก็มาเลเซียได้เดินทาง
เพื่อไปตรวจสอบวัตถุชิ้นนี้แล้วนะครับ
ซึ่งชิ้นส่วนโลหะความยาวประมาณหนึ่งเมตรที่เห็นอยู่นี้ก็คือชิ้นส่วน
ที่พบริมชายฝั่งของประเทศโมซัมบิก
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญมองว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับ
ซึ่งหายไปอย่างปริศนาพร้อมผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือ สองร้อยสามสิบเก้า คน

โดยทางการออสเตรเลียซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักในการค้นหา
มหาสมุทรอินเดียได้ส่งทีมไปตรวจสอบชิ้นส่วนแล้ว
เช่นเดียวกับผู้เชี่ยวชาญจากมาเลเซีย
แล้วก็อาจจะขนย้ายชิ้นส่วนดังกล่าวกลับไปตรวจสอบ

ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับรัฐมนตรีคมนาคมของออสเตรเลียระบุว่า
จุดที่พบก็อยู่ในบริเวณที่เชื่อว่ากระแสน้ำ
อาจจะพัดพาชิ้นส่วนของเครื่องบินไป
จุดที่ได้มีการคาดการณ์เอาไว้และใกล้กับจุดที่พบชิ้นส่วนไปก่อนหน้านี้
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการยืนยันว่าการค้นหาอยู่ในจุดที่ถูกต้องแล้วนะครับ